คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราตามกันต่อนะคะ
เหตุฆาตกรรมอำพลางกรณีที่มีคนไปพบรถจมในน้ำ
แล้วในรถมีศพอยู่ด้วยค่ะ
สืบไปสืบมาศพนี้ก็คือนางสาวกลิ่นเกษร

เธอหายตัวลึกลับไปประมาณสามปีแล้วเนี่ยนะคะ
ที่ฉันกล้าพูดว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพลาง
เพราะตอนนี้ตำรวจพุ่งเป้าแล้วก็เชื่อว่านี่เป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางจริง
เพราะตอนที่ไปพบศพอยู่ในรถคุณเห็นไหม
ศพถูกห่อด้วยผ้าและพันด้วยเทปกาว

ใครเป็นคนทำนี่คือปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง
และที่สำคัญต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปพูดคุยกับคุณตาของผู้ตาย
ชื่อว่าตาทอดวงสิงห์นะคะ
บอกว่าก่อนหลานสาวจะหายตัวไป
หลานสาวเนี่ยเคยคบหาดูใจกับเสีย
เจ้าของปุ๋ยที่จังหวัดสระบุรี
เคยเดินทางมาหามาเที่ยวที่บ้านของหลานด้วยที่จังหวัดชายนาฏ
ก็พบว่าเสียเนี่ยเสียคนที่คบหากับผู้ตาย
เป็นคนใจร้อนพูดจานักเลง
เคยพูดออกมาทำนองที่ว่าหากเขาฆ่าใครก็ไม่ติดคุก
ตอนนั้นคุณตาบอกว่าก็ได้แต่รับฟัง
ไม่รู้ว่าจะพูดไอ้ลักษณะคำพูดนี้ทำไม
ซึ่งหลานสาวเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาทะเลาะกับเสีย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังอีกเลย
กระทั่งหลานสาวหายตัวไป
คนสุดท้ายคุณตามั่นใจเลยนะคะว่า
คนสุดท้ายที่หลานสาวไปอยู่ด้วย
ก็คือเสียคนดังกล่าวเพราะระหว่างที่อยู่กับหลาน
เสียโทรมาหาเสียโทรมาตามบอกว่าให้รีบไปหาที่โรงงาน
ต่อมาก็ไม่สามารถติดต่อหลานสาวได้อีกเลย
จากนั้นเสียก็มาหาที่บ้านพร้อมกับนำน้ำดื่มของโรงงาน
มาให้อีกสี่ถึงห้าครั้งทีนี้คุณตาบอกว่า
เอ๊ะ ทำไมเสียมาคนเดียวไม่มีหลานสาวมาด้วย
อันนี้นะคะผู้ตายถ่ายคู่กับเสียคุณผู้ชม
ตาเนี่ยก็สงสัยก็เลยถามกลับไปว่า
หลานสาวเนี่ยหายไปไหนแต่เสียก็บอกว่าไม่รู้
จนล่าสุดเมื่อสองเดือนก่อนเสียก็มาหาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
ตัดสินใจถามไปตรงเลยบอกว่าตาถามนะถามเสีย
ฆ่าหลานสาวหรือเปล่าฆ่าหลานสาวหรือไม่
แต่คำตอบที่ได้รับคุณตาบอกว่าเสียตอบว่าไม่ได้ทำ
หลังจากนั้นเสียก็ไม่โผล่มาอีกเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นตามั่นใจนะคะว่าเสียเนี่ย
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหลานสาว

หากหลานสาวตายแล้วจะเป็นคนดูแลแทนนั้น
ตายืนยันว่าเสียคนนี้ไม่เคยพูดค่ะ
อะผมฆ่าคนแล้วไม่ติดคุกหลอกเขาเม้าด้วยน่ะ
คุณผู้ชมทีนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
เราไปพูดคุยกับชาวบ้านชื่อว่าคุณไพโรธกลิ่นกล่ำ
อำเภอหนองโดนซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากจุดพบศพ
ไปสักประมาณร้อยห้าสิบเมตรคุณไพโรธให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่า
คือตัวเขาเองมีอาชีพขับรถสองแถว
รับส่งพนักงานโรงงานย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน
ประมาณเดือนพฤศจิกายนช่วงเช้าค่ะ
ขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านบริเวณดังกล่าวคุณไพโรธเนี่ย
เห็นแล้วนะเห็นร่องรอยรถยนต์เนี่ย
ตกลงไปในคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์ก็คือจุดที่ไปพบรถคันนี้นะคะ
บริเวณคอสะพานลักษณะคือต้นย่าเนี่ย
ราดลงไปในคลองคือคลองอยู่คนละฝั่งกับคลองที่เจอรถเก่งเนี่ยนะคะ
เพียงแต่เอาข้อมูลไปบอกเล่าเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนบ้าน

พอรู้ข่าวว่าไปพบศพในรถเก๋งจมน้ำกลางคลอง

ถึงบางอ้อย้อนกลับไปคิดนึกได้
รถนี้เป็นร่องรอยที่เราเห็นเมื่อสามปีก่อนเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเองก็ต้องเรียกคุณไพโรธไปสอบปากคำด้วยนะ
ค่ะนอกจากการสอบปากคำแล้วตำรวจบอกว่า
ได้วัตถุพยานสำคัญเลยก็คือกล้อง

ใช่ค่ะไปกู้ข้อมูลกันก่อนนะคะ